เอามาดูเรื่องของเตือนภัยกันหน่อยคนผิวแพ้ง่าย
อย่างที่คุณสุภาษาเกิดเอาไว้ตอนต้นรายการเลยเรื่องของผิวแพ้ง่ายเนี่ย
ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะเพราะบางทีเราไม่เคยใช้มาก่อน
หรือว่าเราไม่เคยแพ้มาก่อน อย่างกรณีของดาราสาวคนนี้
อยู่ดีก็แพ้บาสบอมหรือว่าไอตัวฟองฟู่ที่ใส่ลงไปในอ่างอาบน้ำอะ
เพื่อที่จะแบบแช่ให้มันสบายผ่อนคลายผิวอะไรอย่างนี้

แพ้หนักค่ะเขาบอกว่าสบู่บัตบอมที่เธอใช้เนี่ยคือ
โรงแรมเขาก็จัดให้แต่ปรากฏว่า
เธอใช้ปุ๊บเนี่ยผื่นแดงขึ้นตามตัว
สาวฝ้ายสุภาพรซึ่งเป็นดีกรีมิสแกรนด์ด้วย ถ้าอัปเดตอาการล่าสุดค่ะ

เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่าปกติเธอเนี่ย
ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วแต่ไม่คิดจริงจริงว่าจะแพ้สบู่บาสบอมเนี่ย
หนักขนาดนี้แล้วเธอก็เลยเล่าไล่เรียงให้ฟังนะคะ
เมื่อวันที่สิบสี่ถึงสิบห้าตุลาคมเธอไปพักที่โรงแรม
แห่งหนึ่งย่านหลังสวนแล้วใช้บาร์ดบอมนี่แหละ
ที่ทางโรงแรมเตรียมให้ ปรากฏว่าเกิดอาการแพ้หนักเลยค่ะ
ลงไปแช่ในอ่างได้ประมาณสิบห้านาทีโอ้โหผื่นแดงขึ้นเต็มตัว
แล้วก็คันก็เลยแจ้งทางโรงแรมค่ะ
ทางโรงแรมสอบถามไปยังโรงงานที่ผลิตเลยนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลกลับมา นำข้อมูลส่วนผสมต่างต่างเนี่ย
ให้แพทย์ดูพิจารณาสรุปว่าเธอน่าจะแพ้ส่วนผสมบางตัวที่อยู่ในนั้นนะคะ
หลังจากนั้นก็เลยไปหาหมอรับยามาทานแต่ไม่หาย
จนกระทั่งยี่สิบเอ็ดตุลาคมไปหาหมอปรากฏว่าผื่นยุบก็เลยกลับบ้าน ค่ะ
แต่ผื่นยุบมันไม่จบอะค่ะช่วงเที่ยงคืนอาการหนักขึ้น
ผื่นมันเริ่มลามมาที่คอแล้วส่งผลกับหลอดลมข้างในด้วย
ทีนี้เธอหายใจไม่ทันตีหนึ่งกลับไปโรงพยาบาลอีก
คุณไฟล์ก็เล่าให้ฟังกับทีมข่าวว่า
โอ้โหนี่เป็นประสบการณ์เฉียดตายจริง
เธอไม่คาดคิดมาก่อนเลยจริงนะคะ
ฟังเสียงของเธอหน่อยค่ะ ตรงพวกตรงเนี้ยมันจะมีพวกหลอดลมมีอะไรเงี้ยแต่มันอันตรายมากถ้าเราหายใจ
ไม่ทันอะไรเงี้ยหายใจเองไม่ได้อะไรเงี้ย ว่าสรุปแล้วก็คือว่ามา

บอมแน่นอนเนาะ อืมเบื้องต้นคุณหมอบอกว่าจะหายขาดตอนไหนบ้างเอ่ย ใช่ค่ะ
คุณหมอให้รอดูอาการ สองถึงสาม วันค่ะ ก็ให้ยาทุกหกชั่วโมง

ก็อยากฝากเตือนสำหรับคนที่มีอาการแบบผิวแพ้ง่าย
เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยเพราะทั้งอากาศทั้งฝุ่นทั้งอะไร
มลภาวะมลพิษอะไรช่วงนี้มันเยอะมาก
ก็อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ
เหมือนที่คุณไฟล์บอกใครจะไปรู้
มันมีส่วนผสมอะไรบ้างใช่ไหมเราใช้
ล่าสุดทางโรงแรมค่ะเขาก็โทรศัพท์มาขอโทษ

จะได้ดำเนินการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นให้นะคะ
เบื้องต้นคุณหมอให้คุณไฟล์รักษาตัวต่ออีก สองถึงสาม วันรอดูอาการ
หลังจากนั้นยังต้องกินยาต่อนะคะประคองอาการไปก่อน
แล้วเธอเองบอกกับทีมข่าวว่าเธอเข็ดบาสบอมไปอีกนาน

เกือบสามแสนแล้วสำหรับค่ารักษาที่โรงพยาบาล นะคะ

เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า เธอบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าฟาดเคราะห์เพราะว่า
เพิ่งผ่านวันเกิดปีชงไปด้วยนะคะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะเคยแพ้อะไรที่ มันแปลกมันแพ้ได้ด้วยเหรอของแบบเนี้ย แต่แพ้บางคนอย่างที่บอกอาการรุนแรงนี่มันถึงเนี่ยขั้นอันตรายได้นะคะ